วันนี้ไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมชาติไทยกันก่อนนะคะ
หลังจากมีกระแสข่าวออกมาค่ะว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้ช่วยโค้ช
เนื่องจากว่าโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐนะคะมีคุณสมบัติไม่ตรงตามเกณฑ์ค่ะ
แต่ล่าสุดมีการยืนยันแล้วนะคะว่าโค้ชโชคจะทำหน้าที่ต่อไปในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงค่ะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ออกมาเปิดเผยค่ะว่าโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ที่ผ่านการอบรมโค้ชเพียงแค่ระดับสี่ลายเส้นนะคะ
จะยังเป็นผู้ช่วยโค้ชของโค้ชโตยสิริศักดิ์ยอดญาติไทยในทีมชาติไทยชุดใหญ่ของการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ
ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่จะแข่งขันกันเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้
เนื่องจากว่ายังไม่ใช่ทวนาเมนต์อย่างเป็นทางการที่ผู้ช่วยโค้ชจะต้องมีดริกีเอไลเซนค่ะ

ยอมรับกติกา

เราก็จะต้องหาโค้ชที่ที่

โค้ชโชคทวีก็ทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชได้
ย้ำกันอีกครั้งสำหรับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเจ็ด นี้นะคะ

จากทีมชาติไทยที่อยู่อันดับหนึ่งร้อยสิบสี่ของโลกแล้ว
ก็มีทีมชาติเวียดนามที่ณตอนนี้อยู่อันดับเก้าสิบแปดของโลก
แล้วก็มีอินเดียอันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งของโลก
รวมถึงคูราซาวอันดับที่แปดสิบสองของโลกค่ะ
ซึ่งการแข่งขันนะคะรอบแรกจะมีขึ้นในวันที่ห้ามิถุนายน
ขณะที่เกมในรอบชิงชนะเลิศและชิงอันดับที่สาม
จะมีขึ้นในวันที่ แปด มิถุนายนค่ะ
ซึ่งการประกบคู่นะคะก็รอการยืนยันอีกครั้งอย่างเป็นทางการ
และรายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันทุกเกมเลยค่ะ
ต่อกันที่ข่าวดีของนุกุลกิจครุฑใหญ่
นะคะกองหลังจากทีมสโมสรตราด เอฟ ซี ค่ะ
เคยเล่นให้กับบุรีรัมยูเนเต็ดแล้วก็เมืองทองยูเนเต็ดด้วย
เตรียมที่จะเข้าพิธีวิวากับแฟนสาวค่ะ
กิ๊กรุ่งนภาแสงสินนะคะนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
มีกำหนดที่จะเข้าพิธีวิวากันในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้ค่ะ
ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งทั้งคู่วางแผนที่จะมีลูกทันทีเลยค่ะ
เพราะว่ากลัวว่าฝ่ายหญิงจะมีปัญหาเรื่องมีลูกยาก
เพราะว่าเคยผ่าตัดมดลูกมาก่อนค่ะ